เจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ก็ตรวจสอบก้อนหินที่ไปตกใส่หลังคาบ้าน

เรื่องต้นยืนยันนะครับว่าเป็นอุกาบาทจากนอกโลก
พร้อมกับขอชิ้นส่วนไปพิสูจน์
ที่ห้องแล็บที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
นายธิรยุทธ์ลอยลิฟต์เจ้าหน้าที่สารสนเทศ
ดาราศาสตร์ชำนาญการสถาบันวิจัย
ดาราศาสตร์แห่งชาติองค์กรมหาชนหรือว่านาริส
พร้อมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็นายกิรติคำคงอยู่นะครับ

ชาวพิศนุโลกก็ได้เข้าพบกับนางบัวล้อม

สองสามีภรรยาที่บ้านพักที่ตำบลพลายชุมพล

เพื่อไปตรวจสอบก้อนหินดังกล่าวว่าเป็นอุกาบาทหรือไม่นะครับ
หลังจากที่ตกลงมาใส่หลังคาบ้านเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยคณะเจ้าหน้าที่ก็ได้มอบชิ้นส่วนอุกาบาทให้กับนางบัวล้อม
พร้อมกับของที่ระลึกจากสถาบัน
แล้วก็หนังสือคู่มืออุกาบาท
รวมทั้งนำชิ้นส่วนอุกาบาทชนิดต่างมาให้ชม
พร้อมกับอธิบายลักษณะอุกาบาทชนิดต่างให้รับทราบด้วย
นายธีรยุทธ์เปิดเผยนะครับว่าจากการตรวจสอบอุกาบาทก้อนดังกล่าว
ขณะนี้ยืนยันได้ร้อยละเก้าสิบห้านะครับว่า
เป็นอุกาบาทหินที่มีความสมบูรณ์มาก
แต่จะยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ได้และสามารถบอกจำแนกชนิด

ขณะนี้ก็ได้ติดต่อห้องแล็บของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เอาไว้แล้ว
และได้ขออนุญาตนำชิ้นส่วนชิ้นเล็กที่แตกระจายไปตรวจสอบ
และจะนำมาคืนนางบัวล้อมในภายหลังครับ